ไม่งั้นแล้วก็อาจจะถูกแจ้งความแบบนี้นะคะ

ใช่ค่ะยังอยู่กันที่เรื่องลอตเตอรี่ค่ะ
พ่อค้าขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ทำลอตเตอรี่หล่นหายทั้งแผง
คุณคะใจหายวาบเลยนะคะ
สุดท้ายกลายเป็นภาพนี้ยิ้มได้ค่ะ
เพราะมีคนไปเจอแผงลอตเตอรี่นะคะ
แล้วก็มีการถ่ายภาพส่งคืนให้กับพ่อค้าลอตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

พ่อค้าลอตเตอรี่บอกว่าดีใจเหมือนถูกรางวัลเลยนะคะ
คนที่พบแผงลอตเตอรี่พลเมืองดีรายนี้ประกาศชื่อดัง
ชื่อว่าคุณสุธิพงศ์อัคระลาวัล
ท่านได้โพสต์ภาพขณะที่ส่งมอบแผงลอตเตอรี่คืนเจ้าของ

ออกกำลังกายเก็บลอตเตอรี่ได้หนึ่งแผง
รอจนพบเจ้าของมารับคืนวงเล็บคุณไวยพจน์โชคดีนะครับ
คุณสุธิพงศ์เล่าต่อบอกว่าได้ปั่นจักรยาน
ออกกำลังกายช่วงตีห้าของวันอังคารที่ผ่านมาไปตามถนนลมเก่าเมืองเลย
แล้วมาเจอกับนักปั่นอีกสองคนเก็บแผงลอตเตอรี่
ที่ยังมีลอตเตอรี่เต็มแผงอยู่เลยเก็บได้
ก็เลยตกลงกันว่าจะนำไปแจ้งตำรวจแต่แล้วคุณวัยพฤษคำทิพย์
ซึ่งเป็นเจ้าของลอตเตอรี่เป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่
ก็ขับรถมาตามหาแผงลอตเตอรี่ที่ตัวเองทำตกหายด้วยความตื่นตกใจนะคะ
แจ้งบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของค่ะ
พอสอบถามกันมั่นใจแล้วแหละว่าลอตเตอรี่แผงนี้เป็นของคุณวัยพจน์แน่ๆค่ะ
ก็เลยส่งมอบคืนกลับไปแล้วก็มีการถ่ายรูปเป็นหลักฐานแบบนี้

และคุณวัยพฤษยังใจดีค่ะมอบลอตเตอรี่เป็นสินน้ำใจ
ให้คนละสามใบด้วยนะคะ

คุณวัยพฤษเจ้าของแผงลอตเตอรี่เล่าบอกว่า
เขามีอาชีพขายลอตเตอรี่แล้วก็ขายของชำ
ทุกเช้าตอนตีสี่จะขับรถมาซื้อของที่ตลาด
ไปขายในหมู่บ้านแล้วก็ขายลอตเตอรี่ไปด้วย
วันที่เกิดเหตุกำลังจะขนของขึ้นรถ
มีคนมาขอซื้อลอตเตอรี่ก็เลยหยิบขายไปค่ะ
คือขายเพลินเผลอลืมแผงลอตเตอรี่วางไว้บนหลังคารถ
ซื้อของเสร็จก็ขับรถไปไกลกว่าสิบกิโลเมตรแล้วนะ
วางไว้บนหลังคาแผงลอตเตอรี่มันก็ตกสิคะ
นึกได้ว่าลืมแผงลอตเตอรี่ไว้นะคะ
ก็ปกติเนี่ยเขาจะเอาแผงลอตเตอรี่เนี่ยวางไว้ที่เบาะข้างคนขับนะฮะ

ที่ตลาดไม่มีใครพบไม่มีใครเห็น
ตอนนั้นทำใจแล้วไม่เจอแน่นอนหายแน่นอน
แต่ขับรถมามาเจอกับกลุ่มนักปั่น
แล้วก็เลยแวะถามดูปรากฏว่าเจอแผงลอตเตอรี่ของเขานะคะ
เขาดีใจมากเขาบอกว่าเหมือนถูกรางวัลเลยอะ

เยอะนะฮะก็ไม่รู้ว่า

แล้วก็ไม่รู้ว่าในแผงมีถูกรางวัลด้วยหรือเปล่าไง